คุณผู้ชมคะดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
คราวนี้น้องชายสามีคุยกับพี่สะพ้ายเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งที่ดินนะคุณ
แต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยมันไม่ลงตัว
พอแบ่งที่ดินไม่ลงตัวก็เลยกลายเป็นทะเลาะกัน
ปรากฏว่าน้องชายสามีเอาอาวุธปืนมายิงใส่พี่สะพ้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพร่อนพิบูลที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลร่อนพิบูล
บอกว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล
ทีนี้ตำรวจก็เลยมามาตรวจสอบค่ะ
พบศพของนางสมใจรักเสมออายุหกสิบหกปี
นางสมใจเนี่ยอยู่ที่ตำบลร่อนพิบูรณ์แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าที่ด้านหลัง

แล้วจากการได้ข้อมูลของตำรวจมาเนี่ยนะคะรู้ว่านางสมใจเนี่ยเป็นเกษตรกรทำสวนผลไม้ลายย่อย
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย นางสมใจเนี่ยนั่งคุยอยู่กับญาติของฝั่งสามี
ก็นั่งคุยกันอยู่ประมาณ สามสี่ คนละค่ะเกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่องที่ดินทำกินที่ได้รับ มรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ของสามี
ก็คุยกันอยู่ตรงที่ลานผ่าฟืนข้างบ้านนี่แหละเพราะว่าในบรรดาพี่น้องก็แบ่งกันแบบไม่ลงตัว
แล้วก็ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาเป็นปีแล้วอะค่ะ
ทีนี้ตัวนางสมใจเนี่ยก็ทะเลาะกับน้องชายของสามีชื่อว่านายธนงคงดำอายุ สี่สิบเก้า ปี
บ้านของนายธนงน้องสามีเนี่ยนะก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เป็นหนึ่งในคนที่ล้อมวงแล้วก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ดินอยู่ทีนี้ฝั่งนางสมใจเนี่ยก็ด่าว่านายธนงใช้เสียงดังด้วยใช้ถ้อยคำรุนแรงด้วย
ฝั่งน้องชายสามีอย่างนายธนงก็เลยโมโหสิคะเลือดขึ้นหน้าเลยคว้าเอาปืนลูกซองที่พกติดตัวอยู่เนี่ยนะยิงใส่นางสมใจพี่สะใภ้ แล้ว พอ จังหวะที่ตัว เอ่อตัวพี่สะใภ้เนี่ยเห็นว่าน้องสามีชักปืนออกมาก็พยายามจะวิ่งหนีแต่ว่าไม่ทันค่ะถูกอาวุธปืนถูกกระสุนเนี่ยใส่ร่างหนึ่งนัดล้มลง
ส่วนตัวนายธนงเนี่ยนะคะหลังจากที่เอาปืนยิงพี่สะพ้ายแล้วเนี่ยก็ถือปืนวิ่งหนีไปซึ่งตัวพี่สะพ้ายเนี่ยญาติญาติเขาก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูลแพทย์ก็พยายามช่วยยื้อชีวิตแต่ว่าตอนที่โดนยิงอะค่ะยิงเข้าจุดสำคัญเสียเลือดเยอะก็เลยทำให้เสียชีวิตนะคะซึ่งตำรวจก็พยายามที่จะไปตามตัวนายธนงเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จ้าของคดีก็จะนำสำนวนเสนอศาลจังหวัดทุ่งสงขออนุมัติศาลออกหมายจับนายธนงในข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนในช่วงบ่ายของวันนี้ด้วยเพราะว่ามีการสอบปากคำผู้เสียหายรวมถึงพยานแล้วก็รวบรวมหลักฐานทางคดีเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ